หก ปีที่ผ่านมาพี่ก็ยังชอบที่จะวาดอยู่
งานเรามีเอกลักษณ์หรือแบบดึงดูดคนเข้ามาปุ๊บอะ

แต่มันต้องเริ่มจากการฝึกฝนก่อนมันไม่ใช่วันเดียว
เป็นอาชีพได้นะเผลอๆรวยรวยกว่าพี่
สวัสดีค่ะกะปิค่ะ

เพราะว่าตอนแรกตั้งว่ากะปิแล้วแบบมันไปซ้ำกับอะไรหลายอย่างมากเลย

อยากจะทำพอร์ตเพิ่มอะไรเงี้ยให้มันดูหลากหลายขึ้น

ช่วงที่เรารอลูกค้าตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ลงสีมือบ้าง ลงสีในคอมบ้าง

นี่มันงานก๊อฟเซินเจิ้นมะเนี่ย

คือแบบเวลาส่งอาจารย์เนี่ยก็จะต้องวาดให้เพื่อนอะ

เข้าเป็นแบบการแสดงว่ะ

อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะให้วาดรูปเพื่อนนะ

นั่นแหละถอนทุกวิชาออกหมดเลยจ้า
โทรหาแม่ขอซิ่วขอเรียนอีกสาขาหนึ่ง

ถ้าไม่ได้วาดสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย

เส้นเบี้ยวบ้างอะไรบ้างเงี้ย

โอ้โหมันมีพัฒนาการของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ

คือจากที่ไปก๊อปเขามาตอนแรกนั้นอะ

ก็ตอบไปว่าสไตล์กะปิได้ไหมอะคะ

เพจอย่างเงี้ยแบบสองสามไลค์มัน

ยอดไลค์ที่มีอยู่ก็คือ manual อะ

ขายงานวาดของตัวเองกับใครอยู่แล้วอะไรเงี้ย

งานก็จะเข้ามาหาตัวเราเอง

ขึ้นมาวันเดียว สามพัน ในล็อตแรกนะ
แล้วก็จะมีพี่คนนึงพี่โก

เราชอบงานกะปิมากเลยอะไรเงี้ย

คือเขาก็ชวนไปแสดงงานครั้งแรก

เริ่มรู้สึกว่าความฝันจริง ๆ ของฉัน

ไปเรื่อยๆ ไม่มีการกระโดดข้าม

หมายถึงว่างานมันเข้ามาหาพี่
ก็จะมีแบบขอเหมือนกว่านี้ได้ไหมคะ

มันคือความคล้ายมันไม่ใช่ความเหมือน

คนไฟเหนื่อยมากแบบนางไม่ยอม

ลายเส้นตอนนั้นเพราะเหมือนรูปนั้นมันดังที่จีนมาก

มันจะรู้เทคนิครู้อะไรไปเอง

พี่อยากให้ความชอบของเรามันอยู่ในนั้น

แต่ว่าคือภาพที่ทำแจกก็คือ

แต่ด้วยแบบภาระทุกอย่างมันแบบมันยังไม่ได้อะ

เราก็อาจจะต้องลุยงานของเราเอง